คดีของน้องหญิงวัยสิบเก้าปีนะครับ
คือคดีนี้ตอนที่เกิดเหตุ

ไปกับนายออฟที่ขับรถเทลเลอร์นะครับ

ตอนแรกตำรวจก็ลงบันทึกประจำวัน
แต่พอเขามีหลักถงหลักฐานอะไรมาเพิ่มเติม

ตำรวจก็เหมือนกับไม่ค่อยจะทำคดีอะไรให้
ค่ะโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ตำรวจโดนไปเยอะเลยนะคะ

รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ลงพื้นที่ไปสพบางปะอิน

ก็เด้งตำรวจในพื้นที่ทำงานล่าช้า
แล้วก็ย้ายตำรวจในพื้นที่ผับที่เปิดผับ

แล้วก็มีตำรวจในพื้นที่เรื่องของการชนะสูตรด้วยค่ะ

ก็โดนย้ายไปสามพื้นที่สำหรับคดีนี้

เปลี่ยนชุดพนักงานสอบสวนมาทำคดีนี้แล้ว

กองปราบก็เข้ามาร่วมดูด้วยนะครับ
และพลตำรวจเอกศิวรารังศิพรามนกุล

ลงมาดูแลคดีนี้ด้วยตัวเองนะฮะแม่
คือตำรวจเนี่ย
ชาวบ้านเขาก็จะไปน้อยใจเอาไงว่า

แล้วก็พนักงานสอบสวนของกองปราบราม
เดินทางไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์

ไปสอบถามข้อมูลจากแพทย์ที่ชนะสูตรพลิกศพ
เพื่อขอทราบผลการผ่าพิสูจน์ศพของน้องหญิงนะครับ
น้องหญิงชื่อจริงคือนางสาวณรีการยาวิราช

น้องทำงานเป็นพนักงานบัญชีร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ
หลังจากที่เสียชีวิตปริศนานะครับ
คืนวันที่สิบเก้ากรกฎาคมตี๒

ก็ไปกับท็อปแฟนของเป็ด

ก่อนที่ท่านจะทราบข้อมูลอย่างที่ติดตามกันมาตลอดว่า
ไม่ยอมส่งหญิงที่หอพัก

แต่ให้กลับกับออฟขึ้นรถเทลเลอร์ของออฟกลับ
ออฟบอกว่าน้องหญิงกระโดดลงมาเอง
อยู่ดีดีก็กระโดดลงมาไม่รู้กระโดดลงมาทำไมค่ะ
แล้วก็เจ็บสาหัสผมก็พาส่งโรงพยาบาลนี่แหละ

จังหวัดพระนครศรียุธยานะครับ
ครอบครัวก็ไม่เชื่อว่าน้องหญิงจะกระโดดรถลงมาเสียชีวิตเอง
เชื่อว่าถูกฆาตกรรมอำพลางแน่นอน
เรื่องของนางนกต่อพาไปให้ในออฟอะไรอีกเพิ่มเติมเนี่ย
เดี๋ยวตามให้นะครับเดี๋ยวมีรายละเอียดให้

ได้พูดคุยกับแพทย์ที่ชนะสูตรพลิกศพของน้องหญิงแล้วนะ
แต่ว่าผลการชนะสูตรอย่างละเอียดเนี่ย
มันยังไม่ออกมายังไม่เสร็จเรียบร้อย
ยังเปิดเผยข้อมูลได้ไม่มากนัก
ต้องรอผลอย่างเป็นทางการจากแพทย์อีกครั้งหนึ่ง
แต่กรณีที่ว่าจะมีการข่มขืนน้องหญิงเกิดขึ้นหรือไม่

ซึ่งคดีนี้ได้ให้กองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย์มาร่วมทำคดีด้วย
เผื่อมันจะเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ามนุษย์
เพราะคนก็สงสัยพฤติกรรมของเป็ดอยู่เหมือนกันนะครับ
อย่างไรก็ตามครับจากพยานหลักฐานในเบื้องต้น
มีแนวโน้มเป็นไปได้ค่อนข้างมาก

มีแนวโน้มเป็นไปได้ค่อนข้างมากที่คดีนี้จะเปลี่ยนไปจากเดิม
ที่พนักงานสอบสวนตอนแรกระบุว่า
ผู้ตายนั้นเสียชีวิตจากการกระโดดลงมาจากรถแล้วก็เสียชีวิตเอง
ปะพูดคุยฮะ ขอความ
เห็นเฉยๆยังไม่ได้สอบปากคำ เนื่องจากราย
งานผลการตรวจพิสูจน์ยังไม่เสร็จ นะครับ
เป็นแนวทางในการสืบสวนต่อไปรายงานการเสียชีวิตก็ตาม
ใบแพทย์ของโรงพยาบาลที่ที่ออกไปแล้วนะฮะ ส่วนสาเหตุน่าจะเกิดจากอะไร

คุยกันให้เสร็จก่อนนะฮะ แนวโน้มก็รูปคดีก็เปลี่ยนนะฮะนะฮะแนวโน้มก็รูปคดีก็เปลี่ยน กันนะ เป็น ไปตามที่คุณพ่อเขาตั้งข้อสังเกตไว้ไหมคะ ข้อสัง
เกี่ยวกับคุณพ่อผมไม่ทราบนะฮะว่าเป็นไงนะฮะตอบไม่ได้นะฮะ แต่คือคดีนี้ก็คือรูปคดีเปลี่ยนแน่นอน ก็แนวโน้มฮะว่าจะเปลี่ยนนะฮะ
เพราะการบุบยุบของกระโหลกศีรษะ นะฮะ
มันจะฟ้องนะฮะว่าเกิดจากอะไรนะฮะ

เรื่องของการตรวจพิสูจน์การชันสูตรเนี่ย

เพราะว่าก็จะมีข้อมูลจากหลายส่วนค่ะ
ที่แน่อย่างที่ท่านศรีวราบอกเนี่ย
ก็ต้องเป็นการรอข้อมูลจากทางแพทย์สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งตอนนี้ก็มีการรายงานผลเบื้องต้น
ให้พลตำรวจเอกศีวราได้รับทราบแล้วนะคะ
แล้วก็มีผลการตรวจที่ทางญาติของน้องหญิงเข้าไปตรวจเองเพิ่มค่ะ
จากโรงพยาบาลเอกชนด้วยค่ะ
ทีนี้ก็เอามาเปรียบเทียบกันแล้วมันตรงกันมันคล้ายกันมากนะคะคุณผู้ชม
สาเหตุการเสียชีวิตของน้องหญิงที่ญาตินำไปตรวจพิสูจน์
ก็บอกว่าสาเหตุการตายของน้องหญิงคือ
เกิดจากสมองช้ำเลือด
กระโหลกแตกจากการกระแทกด้วยของแข็งไม่มีคมที่ศีรษะ
สถานพยาบาลเอกชนที่ญาตินำไปตรวจสอบเพิ่มเติมก็พบว่า
มีภาวะเลือดออกในสมองที่ด้านขวา
ด้านหน้าและด้านหลังของสมอง
ส่วนที่เชื่อมซีกซ้ายและขวาเข้าด้วยกัน
และบริเวณปมประสาท
มีเลือดออกในชั้นใต้เยื่อหุ้มสมองชั้นนอกและชั้นกลาง
กระโหลกศีรษะแตกหลายจุด
มีรอยช้ำที่ปอดขวา
อันนี้เป็นผลตรวจที่ทางญาติเขานำไปตรวจสอบเองเพิ่มเติม

ถูกต้องค่ะเดี๋ยวก็ต้องไปเปรียบเทียบกับทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ส่วนกางเกงชั้นในของน้องหญิงที่นายอัจฉริยะบอกว่าหายไป

เบื้องต้นตอนนี้นะคะมีการสั่งการให้หาหลักฐานมาให้ครบถ้วน

โดยยืนยันว่าต้องรอการชนะสูตรอย่างเป็นทางการนะคะ
คาดว่าน่าจะแล้วเสร็จภายใน ยี่สิบสี่ วัน
ส่วนสำนวนคดีก็จะนำมารวมกันหรือเปล่า

แต่ก็จะยึดประโยชน์ของผู้เสียหายเป็นหลัก
ก็มันมีหลายเรื่องอะนะ

เรื่องการจะหลอกไปให้กับนายออฟไหม

อุบัติเหตุจากการตกลงมาแบบไหนยังไง
เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะรวมเป็นสำนวนเดียวไหม

คือมีรายงานข่าวแจ้งอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นรายงานข่าวจากทางแพทย์สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
บอกว่าได้รายงานผลการชนสูตรศพน้องหญิงเบื้องต้นให้กับ
พลตำรวจเอกศิวราทราบแล้วนะครับ
โดยมีจุดต่างที่เป็นข้อสงสัยดังนี้ครับ

ช้ำเป็นแนวยาวช่วงเหนือข้อศอกแขนซ้ายและหลังมือซ้าย
ว่าเกิดจากการช้ำของเครื่องมือแพทย์

เพราะว่าตอนแรกน้องหญิงบาดเจ็บสาหัส
แล้วถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อน
ตกลงมันจะมีเครื่องมือแพทย์ในช่วงช่วยชีวิตช่วงนั้น

บาดแผลที่ศอกขวาไหล่ขวาสะโพกขวา
ลักษณะถูกกระแทกตรง

เหมือนกับอุบัติเหตุจราจรที่คนตกรถตกถนน
อันนี้เป็นจุดสงสัยที่ทางแพทย์สถาบันนิติวิทยาศาสตร์

สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ยังเปิดเผย
บอกว่าร่องรอยกระโหลกยุบที่ท้ายทอยหลังศีรษะ

ลักษณะเหมือนโดนวัตถุทรงกลมกระทบสองครั้ง
จนเป็นรูปเลขแปดค่ะ
คือมันสองครั้งมันไม่ซ้อนกันมันติดกันเป็นรูปเลขแปด
และรอยกระโหลกแตกเป็นรูปใยแมงมุมด้วย
มันไม่ได้แตกแล้วก็หักมันแตกเป็นใยแมงมุม
หากอ้างอิงจากตำราการแพทย์ต่างประเทศ
ระบุว่ารักษณะแบบนี้มันเกิดจากการตีด้วยค้อน
หรือตกจากที่สูงมากมาใส่วัตถุทรงกลม
คือตกจากที่สูงแบบรถเทลเลอร์อย่างนี้ก็ตกมาได้
แต่มันต้องตกไปใส่วัตถุทรงกลมแบบเลขแบบเลขแปดอะนะครับ
ส่วนนี้คือค้อนนะฮะคือพอมีรายงานแบบนี้มา
พลเอกศิวราก็เลยสั่งการให้พนักงานสอบสวนกองปราบราม
แล้วก็สพปฐุมธานีไปตรวจสอบพยานหลักฐานเพิ่มเติมที่รถเทลเลอร์นะฮะตรวจอย่างละเอียดเลยนะ
แล้วไปเจอค้อนเมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชม
ซึ่งตกอยู่ในรถนะครับตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้ว
เดี๋ยวจะเอาไปตรวจดีเอนเอว่าตรงกับดีเอนเอของน้องหญิงหรือไม่
รวมทั้งมีรายงานว่าตำรวจก็ไปที่เรือนจำด้วยนะครับ
ไปเก็บดีเอนเอของในออฟนะครับเพื่อนำมาเปรียบเทียบ
กับดีเอนเอที่เป็นหลักฐานจากค้อนที่เจอบนรถเทลเลอร์
คือเมื่อวานนี้เนี่ยเราเล่าประเด็นเรื่องค้อนไปแล้วบางส่วนนะคะ
เหมือนกับว่าเจอค้อนในรถเทรลเลอร์ของในออฟ
แต่พอเอาค้อนไปตรวจดูเนี่ยมันไม่มีคราบเลือด
มันไม่มีอะไรอยู่บนค้อนเลย
แต่ก็ต้องไปตรวจหาดีเอ็นเอเพิ่มเติม
คาดว่าจะรู้ผลการตรวจหา ดี เอ็น เอ จากค้อนนี้นะคะพรุ่งนี้

ทีนี้จากที่คุณภาคภูมิเล่าไปว่า
ผลการชนะสูตรจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
กับผลการตรวจสอบที่ทางญาติของน้องหญิง

อัจฉริยะบอกว่ามันสอดคล้องกันมากนะ
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

เขาก็เลยบอกว่าถ้าลองมาเทียบกันดู
ถึงแม้ว่าผลที่เอาไปตรวจจากทางโรงพยาบาลเอกชน

เป็นผลจากการไปสอบถามไปคุยกับคุณหมอ

กับผลจากทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย

ก็เลยอยากจะให้มีการตรวจสอบเพิ่มเติม
อัจฉริยะก็เลยไปโรงพยาบาลปฐุมธานีนะคะ
ก็ไปถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของหลักฐานอื่น

เช่นกางเกงในของน้องหญิงที่ว่าหายไป
เนี่ยค่ะนายอัจฉริยะบอกว่า
คือเสื้อเนี่ยอยากจะรู้หลักฐานเกี่ยวกับเสื้อ
ว่ามันจะเห็นไงร่องรอยกระโดดไหม
มีรอยฉีกขาดอะไรยังไงบ้าง

ก็วันนี้เนี่ยก็จะไปติดตามต่อที่โรงพยาบาลการุณเวทด้วยนะคะ
เพราะว่าโรงพยาบาลนี้คือจุดแรกอะค่ะ
ที่ส่งน้องหญิงไปโรงพยาบาลจุดแรกที่เจ็บหนักอะ ใช่ไปโรงพยาบาลการุณเวชก่อนนะคะเดี๋ยวฟังเสียงนายอัจฉริยะดูค่ะ วันที่ตกจากรถ การเอ็กซเรย์สมอง ที่คุณหมอให้ออกผลออกมาแล้วว่า
ถูกทุบตีด้วยของแข็ง ซึ่งก็จะไปตรงกับ
เมื่อกี้สักครู่เนี่ยที่ท่านศรีวราไปสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็มีการ
ยืนยันมาแล้วว่าโดนค้อนทุบที่ศีรษะเราไม่แน่ใจว่าค้อนที่เราส่งไปตรวจที่พิสูจน์หลักฐาน
พระนครศรีอยุธยา ซึ่งพรุ่งนี้เราก็จะทราบผลว่ามี ดี เอ็น เอ ของน้องหญิงหรือไม่นะครับ เพราะขณะนี้วันนี้
เขาไปตรวจดีเอ็นเอของอ๊อฟที่เรือนจำก็จะไปเอากางเกงในเพราะกางเกงในมันหายไป เพราะกางเกงในเป็นหลักฐานสำคัญเพราะว่า

เพราะว่าวันนั้นน้องไปอยู่ที่กรนุเมฆครับจุดแรก

นี่ค่ะก็คือจุดแรกก็คือโรงพยาบาลแรก

ทีนี้ค่ะทางคุณพ่อของ
น้องหญิงคุณพ่อสุบินยาวิราช

คุณพ่อนะคุณพ่อยืนยันว่าน้องหญิง

เชื่อว่าอาจจะถูกนายอ๊อฟ
ลวนลามหรือทำอะไรสักอย่างล่ะ

ก็คือต้องต้องมีเหตุการณ์อะไรที่ที่

อาจจะ อาจจะ

หรืออาจจะไม่ลงกระโดดหรืออาจจะพักลงไปครับ

ลวนลามตั้งแต่ตั้งแต่แรกแล้ว
ครับแล้วน้องเขาอาจจะพังมือแรงไป

คิดประมาณนี้ครับผม

ตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่งตำรวจสพปทุมธานี
สอบปากคำคุณหมอโรงพยาบาล

อัจฉริยะก็ออกมาให้ข้อมูลนะคะนายอัจฉริยะบอกว่า

จากการตีด้วยของแข็งที่ไม่มีคมนะคะ
ทีนี้นายอัจฉริยะก็เลยบอกว่า

เนี่ยค่ะซึ่งก็ได้รับการประสานจากทางกองบังคับการปราบรามนะคะ
ก็จะส่งศพน้องหญิงไปผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้อยู่ระหว่างการทำเอกสารส่งศพให้แพทย์ชนสูตร
คาดว่าจะรู้ผลภายในหนึ่งสัปดาห์
แล้วถือว่าถ้ามีการผ่าพิสูจน์ใหม่เป็นเหมือนกับการรื้อคดีใหม่ทั้งหมดนะคะ
แล้วทีนี้เนี่ยกองบังคับการปราบปรามก็จะเป็นผู้รับผิดชอบในการทำคดีนะคะ
อัจฉริยะยังมั่นใจยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าอ๊อฟนี่ล่ะ
คือผู้ต้องหาที่ทำให้น้องหญิงเสียชีวิตจากการถูกทุบตีด้วยของแข็งไม่มีคมค่ะ
ผมและก็ทางคุณพ่อนะครับ ได้รับการประสานจากกองปราบปรามนะครับวันนี้
จะให้นำศพน้องนะครับ เอาไปตรวจนะครับ
ผ่าพิสูจน์ศพใหม่ที่โรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งขณะนี้เดี๋ยวเราจะทำใบส่งตัวนะครับ
เดี๋ยวน้องกำลังให้รถไปเอามานะครับ ที่โรงพยาบาลปทุมเพื่อจะมาไปส่งตัวนี้
อันนี้ชัดเจนแล้วครับออฟแน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
ซึ่งวันนี้ก็ทางภาคหนึ่งก็รับผิดชอบทางพื้นที่

วันนี้ทางกองปราบปรามก็สอบแพทย์นะครับ
แล้วก็ชันสูตรพลิกศพน้องใหม่
อะไรทุกอย่างนี่คือก็น่าจะชัดเจนครับตอนนี้ว่า
เนี่ยค่ะทีนี้ถ้าหากว่าจะต้องผ่าพิสูจน์ศพน้องหญิงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะก็จะต้องละเอียดมากขึ้นนะคะ
ต้องตรวจว่ามีร่องรอยการถูกข่มขืนกระทำชำราวหรือเปล่า
เพราะว่าพฤติการของในออฟมีข้อสงสัยหลายอย่าง
พฤติการของเป็ดเพื่อนผู้หญิงของน้องหญิงเนี่ยก็มีข้อสงสัยหลายอย่างเหมือนกัน คือก่อนหน้านี้ เป็ดมีพฤติกรรม ล่อลวงผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ชื่อเจนนะคะซึ่ง ก็เป็นเพื่อนของน้องหญิงเป็นเพื่อนของรุ้งอืม ครับ
ของน้องหญิงมาให้ในออฟข่มขืนมาแล้วอันนี้ข้อมูลจากนายอัจฉริยะนะ
คือเป็ดนะฮะเมื่อสักครู่เนี่ยเดี๋ยวเรื่องของเป็ดเดี๋ยววันนี้มีความคืบหน้าให้
คือเรื่องของรุ้งกับเจนเนี่ยเดี๋ยวท่านรอแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวไล่เรื่องคดีให้เสร็จเนี่ย
จะให้ฟังคลิปเสียงล่าสุดที่มีการเปิดเผยเป็นช่วงที่น้องหญิงโทรมาหารุ้งกับเจน
ใช่ค่ะตอนที่น้องหญิงนั่งอยู่ในรถเทรลเลอร์กับในออฟแล้วก็ในออฟแวะเติมน้ำมันนะคะ
ช่วงที่อยู่ในปั๊มน้ำมันเนี่ยน้องหญิงโทรศัพท์หารุ้งแล้วก็เจนด้วยครับ
คือศพของน้องหญิงยังไม่ได้ชาปนกิจศพนะฮะคุณพ่อบอกว่าจะเก็บไว้จนกว่าคดีจะคลี่คลาย
แล้วก่อนหน้านี้วันที่น้องหญิงบาดเจ็บสาหัสมาที่โรงพยาบาลแล้วเสียชีวิตเนี่ย
พ่อบอกว่าตอนแรกเนี่ยไปลงบันทึกประจำวันจริงไปแจ้งว่าลูกสาวเนี่ยตกรถเทลเลอร์ลงมานะ
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสแล้วเสียชีวิตแต่หลังจากนั้นไปได้หลักฐานพวกแชท
ที่น้องหญิงแชทมาคุยกับเพื่อนว่ากลัว ในออฟคลิปเสียงที่แบบร้องไห้เลยอะรวมถึงคลิปเสียง
โทรมาหาญาติรุ่นพี่ว่าร้องไห้เลยกลัวมากนะครับแล้วก็สายตัดไปเงียบไป
ตรงเนี้ยพ่อบอกว่าสงสัยแล้ว ใช่เพราะว่าตอนแรกพ่อบอกยังไม่มี
ยังไม่มีหลักฐานอะไรต่างเหล่านี้พ่อก็ไม่รู้ ถูกต้องพอพ่อสงสัยแล้วทีนี้พ่อบอก
พ่อไม่เผาศพลูกแล้วพ่อขอเรียกร้องความเป็นธรรมแต่คดีมันไม่คืบ
จนคุณอัจฉริยะยื่นมือเข้ามาแล้วก็ดูแลเรื่องคดีความให้
อย่างเพื่อนของน้องหญิงที่คุณอัจฉริยะบอกว่าไปได้ข้อมูลมานะคุณเดี๋ยว
สอน บางคนเนี่ยไม่ขอเปิดเผยชื่อกันแล้วกันนะบางคนเนี่ยบอกว่าไอ้รถเทลเลอร์แบบเนี้ย
สงสัยจะเคยถูกในออฟเนี่ยขึ้นลวงขึ้นไปด้วยหรือยังไงไม่รู้
ขึ้นไปแล้วเนี่ยถ้าคนไม่รู้ว่าปุ่มปลดล็อกมันอยู่ตรงไหนเปิดประตูไม่ได้นะ

มันไม่เหมือนรถยนต์ทั่วไปที่เราเห็นฉันจะลงแล้วนะฉันก็เปิดปึ้งแล้วฉันลงได้เลยเนี่ย
เพราะฉะนั้นการที่ในออฟบอกว่าน้องหญิงกระโดดลงมาเองเนี่ย

เพราะถ้ารถวิ่งอยู่แล้ว หนึ่งจุดแปด เมตรมองลงมา
แล้วข้างล่างเป็นถนนที่วิ่งแบบนี้
คนจะกล้ากระโดดหนีตาย
มันต้องเจออะไรขนาดไหนถึงกล้ากระโดดหนีตายลงมาขนาดนี้

ไม่มีใครที่อยู่ดีกระโดดลงมา

ทางด้านของผู้บังคับการตำรวจกองปราบราม

วันนี้เนี่ยผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ก็เรียกประชุมตำรวจกองปราบรามนะคะ
ก็คือวางแนวทางในการสืบสวนคดีน้องหญิงนี่แหละค่ะ
ตำรวจกองปราบรามจะมาทำคดีนี้นะคะ
ร่วมกับตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะคะ
ในส่วนของกองปราบหน้าที่ก็คือเดี๋ยวเขาจะสืบสวน
หาข้อมูลหาหลักฐานนะคะ
ส่วนตำรวจภูทรภาคหนึ่งจะทำหน้าที่รวบรวมสำนวน
ซึ่งตอนนี้ได้มีการควบคุมผู้ต้องหาแล้วสองคน
คือในออฟกับเป็ดนะคะ
แต่ว่ายังมีอีกคนนึงก็คือแฟนเป็ดนะคะที่ชื่อว่าท็อปค่ะ

ไปเที่ยวด้วยกันนั่งกระบะไปด้วยกัน
ไปส่งน้องหญิงขึ้นรถออฟด้วยกันเนี่ย
ตรงนี้เดี๋ยวจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับตัวในท็อปเพิ่มเติมนะคะ

ยังไม่ได้มีคนพูดถึงในท็อปเลยเนี่ยเงียบไปเลยเนี่ยค่ะ
นี่ถ้าคดีมีแนวโน้มจะไม่ใช่แบบที่มีการสืบสวนสอบสวน
ตำรวจอย่าลืมไปถอดบทเรียนของตำรวจด้วยนะ
ว่าทำไมรับแจ้งเหตุครั้งแรกกลับมาทำแบบนี้
ทำณขณะนี้สำนวนคดีกับผลที่ออกมามันต่างกันนะครับ

เป็ดเพื่อนของน้องหญิงที่อยู่หอพักเดียวกัน

ก็มาพบกับตำรวจไปแล้วตำรวจแจ้งข้อหาไปแล้ว
ใช่ค่ะสนับสนุนกักขังหน่วงเหนียวทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตเนี่ยค่ะ

แล้วก็ถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาลคัดค้านประกันตัว
ส่วนเป็ดนะครับฐานสนับสนุนนั่นแหละนะ

ในการกักขังนวงเหนียวจนเขาเสียชีวิตนะครับ
วันนี้นะครับทางรองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดพระนครศรีธุยานะครับ
บอกว่าตอนนี้ได้เปลี่ยนพนักงานสอบสวนในคดีของน้องหญิงแล้วนะครับ
แล้วเมื่อช่วงเช้าพนักงานสอบสวน
ก็ได้เรียกนางสาวสิรินาฏหรือเป็ด นามสกุลรอบรำอายุสิบแปดปีเพื่อนของน้องหญิง
ที่ไปเที่ยวกันในคืนนั้นมาแจ้งข้อกล่าวหาเป็นผู้สนับสนุน
ให้มีการนวงเหนียวกักขังให้ผู้อื่นปราศจากเสรีในร่างกาย
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แต่ว่าผู้ต้องหาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ
ตำรวจก็นำตัวไปส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดพระนครศรีธุยานะครับ
ก็มีพ่อมีน้าสาวของเป็ดเนี่ยเดินทางมาด้วย
ก็ใช้ตำแหน่งข้าราชการของน้าสาวมาประกันตัวในชั้นศาลนะฮะ
แต่ว่าล่าสุดนี้ศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะครับ
เนื่องจากเกรงว่าจะออกไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะครับ
ก็เลยไม่ให้ประกันตัวก็ต้องอยู่ในเรือนจำ
ระหว่างการสอบสวนดำเนินคดีนะครับ
คือก่อนที่จะไปศาลเนี่ยเป็ดได้ให้สัมภาษณ์นะครับ
โดยบอกว่าเธอก็เพิ่งรู้จักกับอ๊อฟ
ผู้ต้องหาได้แค่สองเดือนเศษเท่านั้นนะ
น้องหญิงก็เหมือนกันเพิ่งรู้จักกันได้ประมาณสองเดือน
รับว่าตกใจกับข้อหาที่ตำรวจแจ้งกับเธอ
นวงเหนียวกักขังทำให้คนตาย
ยืนยันว่าไม่ได้กักขังน้องหญิง
ทุกคนที่คบกันเป็นเพื่อนกันก็ไปเที่ยวกันตามปกติ
พอเลิกเที่ยวก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
ส่วนคืนเกิดเหตุถามว่าทำไมไม่ไปส่งหญิง

เธอบอกว่าวันเกิดเหตุก็ยืนรอแท็กซี่อยู่นะ
เพื่อจะส่งหญิงแต่ไม่มีรถแท็กซี่มา
ก็เลยตกลงให้ออฟไปส่งแทน
เพราะว่าอ๊อฟเนี่ยจะผ่านเส้นทางที่เป็นทางผ่านหอพักของหญิง
ก็ไม่รู้มาก่อนว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เพราะว่าตนกับท็อปเนี่ยจะต้องรีบไป
ต้องรีบไปขึ้นงานนะครับ
ย้ำว่าทุกครั้งที่มาเจอตำรวจก็พูดความจริง

ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เป็นนกต่อด้วย

หากมีเวลาว่างเท่านั้นจะมารับงานเป็น พี อาร์ เป็นอาชีพเสริม
หนูก็งงว่ามันเป็นนกต่ออะไรหนูไม่เข้าใจอย่างเงี้ยแล้วทีนี้คือแบบเขามาว่าหนูเป็นส่วนสนับสนุนให้หญิงไปกับคนนี้คนนี้อะไรเงี้ยคือ คือความเป็นจริงนะพี่วันนั้น ถ้ามีรถหนูก็จะกลับไปเองแต่วันนั้นหนูอยู่ในรถแล้วมันไม่มี แล้วมันจำเป็นก็ต้องให้พี่เขาไปส่ง ค่ะแล้วทีนี้ ให้เขาไปส่งเขา

ฝากฝากหญิงไปคือพี่เพื่อน

คือไปส่งก็รับปากกันเสร็จก็ไปขึ้นรถ
ปุ๊บก็ไปไปจอดเติมน้ำมัน คือร้าน
จากจอดจอดเติมน้ำมันปุ๊บเราก็แยกกันแล้ว
หลังจากนั้นเราก็ไม่รู้เลยว่าเออมันเป็นมายังไง
อันนี้หนูก็ไม่รู้นะ
ว่าไว้ใจได้หรือไม่คือ ก็แบบก็ไม่เห็นเขาเป็นอะไรก็คือ
มือนคนปกติทั่วไปอะค่ะพี่ เอาเป็นว่า
เป็ดก็ต้องอยู่ในเรือนจำไปก่อนนะก็เหมือน
กับออฟนะครับนายสุรพลดาราคำนายออฟวัย๒๒
สาม ปีนะครับที่อาสาขับรถเทลเลอร์ไปส่งน้องหญิง
เนี่ยนะครับก็อยู่ในเรือนจำเหมือนกันคือทาง
ญาติของอ๊อฟเนี่ยไม่ไปประกันตัวอืม
แต่ญาติบอกว่าไม่ยื่นประกันเอง
ค่ะ เพราะบอกว่าอ๊อฟอยู่ในเรือนจำปลอดภัยกว่า อ่า อืม
เขาก็บอกว่ายืนยันว่าอ๊อฟเนี่ยเป็นคนดี
แล้วก็มีรายงานว่าตำรวจก็เรียกพ่อของอ๊อฟมาสอบ
ปากคำแล้วเพราะพ่อของออฟบอกว่ามีข้อมง
ข้อมูลจะบอกกับตำรวจเท่านั้นว่าเรื่อง
ราวมันเป็นแบบนี้แบบนั้นอะไรอย่างเนี้ยนะฮะ เนี่ย เป็ดก็พยายามยืนยันตลอดว่า ออฟเขาเป็น
คนดีไม่เคยมีประวัติทำเรื่องในลักษณะแบบนี้
แล้วก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาบอกว่าไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วย

ทีนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปแหละว่ามีคลิปเสียง
มาเพิ่มอีกคลิปหนึ่งค่ะเป็นคลิป
เสียงระหว่างที่น้องหญิง
นั่งอยู่บนรถเทรลเลอร์กับในออฟแล้วก็ช่วงที่ในออฟเนี่ยไป
ปั๊มน้ำมันไปจอดเติมน้ำมันแล้วก็น้องหญิง
โทรศัพท์ไปหาเพื่อนรุ่นพี่แล้วก็เล่าให้ฟัง
แล้วก็พูดกลัวเหมือนเดิมคุยกับรุ้งแล้วก็คุยกับเพื่อนชื่อเจน
ไปฟังคลิปเสียงคลิปนี้กันก่อนนะคะ ฮัลโหลหญิง ว่าไงพี่ ทำไมยังไม่ออกมาสัก
ฉี่ออกมายัง เอาไว้เติมน้ำมัน เป็นอะไรพี่ถามเลย นะ เป็นอะไรเนี่ย เอาทำไมร้อง ทำไมร้อง เป็น เปล่า เฮ้ย

เลยแค่มาลงตรงนั้น

แจ็คขับรถ

ฮัลโหลหญิง ว่าไงพี่ ขับมาส่งยัน

อยู่ในปั๊มอยู่เลย แล้ว

อะ พี่ออฟก็ คนชื่อคนชื่อออฟด้วยเหรอ นั่นไงใช่ ใช่

ฟังน่ะ ใช่วันนั้นหนูก็ยอมแล้ว อืม นี่ไง

เสียงคุยกันนะคะคือน้องหญิง

หารุ้งซึ่งรุ้งอยู่กับเจ
ที่ห้องพักแล้วก็เป็น

เนี่ยแล้วก็รุ้งก็บอกกับ
หญิงว่าอ๊อฟเคยจุด

อย่างนี้เนี่ยค่ะ

นะคะว่าทำไม

เกือบสิบสามนาที
นะคะเนี่ยแล้วก็พอ

ทางแล้วก็หลังจากนั้นขับออกไป

ชีวิตนะคะ ครับ อืม

ก็คือว่าในช่วงเกิดเหตุ
มีคนอยู่แค่สองคนคือ

อกจากน้องหญิงทำไมถึงต้อง
ถ้าถ้านายออฟบอกว่าน้องหญิงกระโดดลงมาเองแล้วเสียชีวิตเนี่ย

ผมเชื่อว่าทุกคนอยากรู้โดยเฉพาะครอบครัวของเขา

ทำไมเป็ดต้องผลักไล่สายส่งให้หญิงไปกับอ๊อฟ
ทั้งที่จุดทางผ่านจุดทางจะไปส่ง

มากกว่าให้ไปอีกยี่สิบกิโลจากร้านที่ไปกินเหล้า
แล้วจริงแล้วอีกนิดเดียวกลับรถก็จะถึงหอพักของหญิงแล้วอะค่ะ

ให้หญิงขึ้นรถเทรลเลอร์ไปกับอ๊อฟ
ทำให้น้องหญิงสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมาเสียชีวิต
อันนี้คือประเด็นที่ทางครอบครัวน้องหญิงสงสัยมาก